คุณผู้ชมครับที่จังหวัดอุดรธานีเราฝากเตือนกันหน่อย
ไปขโมยเงินค่าน้ำค่าไฟครับ

ไปเจอกับพระครูสิริธรรมปคุณสิริธรรมโม
อายุห้าสิบสี่ปีเป็นเจ้าคณะตำบลบ้านเลื่อม
ท่านเนี่ยเป็นเจ้าอาวาสวัดบ้านบ่อสร้าง
ตะบนบ้านเลื่อมอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี

ตำรวจสภเมืองอุดรธานีไปดูจังที่เกิดเหตุ
ที่คนร้ายเนี่ยใช้แฉลง
งัดกุญแจประตูพังเสียหายเลยนะ
แล้วเข้าไปลักขโมยเงินในลิ้นชัก
เป็นเงินจำนวนหนึ่งหมื่นสามพันบาท

พบกับแฉลงและซองเงินที่คนร้ายเนี่ยทิ้งเอาไว้ด้วย
ตรงนี้ก็อาจจะช่วยได้ในเรื่องของลายนิ้วมือแฝงนะ
ทางด้านพระครูสิริธรรมปคุณ
ท่านบอกว่าตัวท่านเองเนี่ยจำวัดอยู่ห้องด้านหลังนั่นแหละ
ส่วนห้องด้านหน้าเนี่ยจะเป็นสำนักงานของเจ้าคณะตำบล
ก่อนเกิดเหตุเวลาสักตีสามเมื่อวานก่อนนะฮะ
ตื่นตื่นขึ้นมาครับตัวท่านตื่นขึ้นมาเพื่อทำกิจของสงฆ์
เสร็จแล้วก็เดินมาเปิดกุฏิด้านหน้า
พบประตูถูกงัดจึงเดินเข้าไปตรวจดูทรัพย์สิน
แล้วก็พบว่าเงินที่ญาติโยมนำมาถวายไว้เป็นการจ่ายค่าน้ำค่าไฟของวัด
บาทหายไป ถูกคนร้ายขโมยไป อืม
แล้วยังไงรู้ไหมที่น่าสังเกตก็คือ
ที่วัดแห่งนี้เลี้ยงสุนัขเอาไว้ตั้งหลายตัว
แต่คืนวันเกิดเหตุสุนัขมันไม่เห่าสักตัว
มันนอนนิ่งเลย แต่ปกติสุนัขมันจะได้รับ รู้ถึงค่ วามที่ว่า ทำไม อะใช
มีบางสิ่งบางอย่างผิดปกติมีคนแปลกหน้า
ถ้ามีคนแปลกหน้ามันจะเห่าหรือว่าคุ้นเคยอ่าใช่
นั่นไงเขาเลยตั้งข้อสังเกตว่าอาจจะเป็นคนคุ้นเคยหรือเปล่า
คนที่เคยมาอยู่ที่วัดนี้เป็นประจำอาจจะเป็นขโมยก็ได้
ทีนี้ยังไงล่ะโอ้โหตำรวจเองก็เตรียมนะฮะ
ที่จะทำการสืบสวนแล้วก็หาคนร้ายมาดำเนินคดีต่อไป
บอกแบบนี้แล้วกันนะไม่ว่าจะยังไงซะนี่มันเป็นการทำบาปที่
โอ้โหผมว่าคูณสองเลยนะนี่มันเป็นเงินที่เขามาถวายเป็นปัจจัยค่าน้ำค่าไฟ
ถูกต้องหลายคนที่เขามาเนี่ยเขาต้องการมาช่วยชำระหนี้ส่งเนาะ
แต่ว่าคุณมาขโมยไปอย่างนี้โอ้โหนะ
จริงถ้าแบบไม่ได้ตั้งใจอะไรเอามาคืนดิฉันว่าท่านเจ้าอาวาสท่านคงไม่ได้ติดใจเอาความอะไรนะ